คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
จริงเหรอ จริงดิ จริงๆจริงๆเป็นทีมที่ไม่อยากให้ตกชั้นอะ ใช่ ใช่ จริงเหรอผม อะ ผมเชียร์เอเวอร์ตันมากกว่า
หลายคนจะแบบบอกว่าเด็กหงเชียร์ให้ตกหรือเปล่าจริง
สาเหตุที่เชียร์ให้เอเวอร์ตันตก เพราะว่าอ่า ทำไม
อยากให้เอเวอร์ตันตกเพราะว่าในทีมที่มันลุ้นตกชั้น
มีเอเวอร์ตันทีมเดียวที่ยังไม่เคย

ที่เราอาจจะเคยแต่ผมไม่เคยเห็นใช้คำนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องแปลกใหม่เรื่องเดียว
เอเวอร์ตันเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่เป็นผู้ก่อตั้งพรีเมียร์ลีก อ่า
แต่ว่าวันนั้นวันนั้นพอดีอ่าตอนตอนจับยามสามแต้มก็ก็ทายผลกันอย่างนี้แหละเรื่องผมก็
ผมก็บอกแหละว่าจริงถ้าอยากเอาอยากเราอยากให้เอเวอร์ตันตกที่สุดถ้าเลือกได้แล้วกัน
อันที่มีเทสพี่แจ็คกี้กับพี่บอบูมา
ก็บอกว่าถ้าถ้าแบบ หวังว่าก็อยากให้เอเวอร์ตันแหละแต่ว่าคิดว่าเอเวอร์ตันรอด อืม
เพราะเราเชียร์เลสเตอร์ให้อยู่
สุดท้าย ก็ ก็เลสเตอร์จริงๆว่ะครับ อืม อืม อืม อันนี้ผม มี เรื่องเพิ่งรู้เมื่อ เมื่อเมื่อบ่ายวัน นี้เลยนี่ เราอัดกันตอนห้าโมงนะ บ่ายวันเนี้ยผมเข้ามาที่ไทยรัฐพี่พี่ตะ ไทยรัฐจะมีประตู อืม
แล้ว เรื่องที่ผมตกใจคือผมคุยเรื่องบอลกันอยู่
เรากำลังเข้าไปประตูออกประตูแบ็คเกตใช่ไหม
แล้วมียามเขาจะมียามเฝ้าอยู่

ก็เดาว่าแบบน่าจะเชียร์มาตั้งแต่ยุคแปดสิบ
ยุคที่แบบเอเวอร์ตันแบบเป็นทีมอันดับต้นของลีกของดิวิชั่นหนึ่งเดิมอะไรเงี้ย
คือจริงก็พูดว่าในไทยก็หาแฟนเอเวอร์ตันยาก

เออก็อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ เออผมก็เฮ้ยดีว่ะ

เพราะแบบบางคนเขาก็เชียร์ตั้งแต่ยุคแบบเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบยุคเจ็ดศูนย์เนี่ยมันก็แบบ

ซึ่งไม่ค่อยเห็นเพราะว่าอย่างที่บอก
ช่วงนี้ทีมมันไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้ว
มันไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้โลดแล่นอยู่อย่างเงี้ย

ใช่ซึ่งวันนั้นก็นั่งกับพี่แจ๊กกี้พี่วอบู

คือเขารอดมา สองสาม ฤดูกาลแล้ว

ซึ่ง มันไม่ควรถ้าพูดตรงนะ

อย่าง ที่ผมผมเคย

ชื่อชั้นไม่น่าตกชั้นเลยสักทีม

โหดหมดเลยนะถือว่าเป็นทีมแบบ ใช่มันคือ

ที่ที่กำลังจะได้รับเงินจากพรีเมอร์ลีก

นอกนั้นอีกสองทีมอะไรนะพี่บอยจำได้ไหม
ผมจำไม่ได้ เบอร์ลี่

ซึ่งเนี่ยมันเป็นทีมที่
นี่คือทีมเล็กเหรอมันก็ไม่ใช่ไงถ้าพูดมันก็

ที่ดีแล้วที่ดูชื่อชั้นน้อย

ใช่ใช่ ลูตันนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ฉายาน่าจะหมูเขี้ยวตัน
เขี้ยวตันเหรอ เออถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่

ผมรู้คร่าวว่าสนามเขาอยู่ในกลางใจชุมชน
แล้วมัน ขยายไม่ได้แล้วมันติดบ้านเรือนใช่ไหม ซึ่งผมไปนั่งอ่านดูคอนเทนต์
มันตลกดีแบบเขาที่ผมอ่านเหมือนแบบ ซอยมีอยู่ซอยหนึ่งที่วันที่บอลเตะ
คนแถวนั้นต้องเอารถออกให้หมดเพื่ออำนวยความสะดวก
ให้คนให้แฟนบอลแบบเอออยู่บ้านตรงนั้นข้อจำกัดมันเยอะดีเว้ย เออเว้ย

ทุกคนน่าจะเป็นแฟนลูตันหมดในรอบตรงนั้น
เออน่าแปลกนะของบ้านเรามันมันไม่ถึงขนาดนั้น

คืออังกฤษเขาสโมสรที่แบบไม่ได้ดังบางทีอายุร้อยปี
เออแล้วร้อยปีคิดดูว่าแบบมันผ่านมากี่ชั่วอายุคนเลย
มันก็ผูกพันความใกล้ชิด
อย่างเราอะผมไม่ต้องคนอื่นผมเงี้ยบ้านอยู่ นครศรีธรรมราช
อ่าบ้านอยู่นครศรีธรรมราช แต่ก็ไม่ได้เชียร์ทีมบ้านเกิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเราไม่ได้ไปดูตอนนี้ทำงานกรุงเทพ
ก็อีกนั่นแหละสมมุติว่าผมอยู่แต่ไม่ใช่สมมุติ
ก็ไม่มีบอล ก็เลยต้องไปเชียร์บาง ไม่มีทีมบอลใช่ไหม
กอกกลาส ก็ไม่ได้ไกลแต่ว่าตอนตอนตอนที่อยู่ก่อน ซึ่งมันก็ไม่ก็ไม่ไม่ได้ไกลบ้าน
น่าจะย้ายไปอยู่หลังเนี้ยผมอยู่แถวรามอินทรา เชียร์อะไร
เมืองทอง มันได้สองอันคือเมืองทองกับ บี จี
ที่ ระยะทางพอกันและมีใกล้ๆก็คือตำรวจ อ่า

แต่ก็ไม่ได้เชียร์เพราะว่าสุดท้ายเราเชียร์จากความชอบ

มันมันส่ง ต่อกัน มาอย่างนั้น มากกว่า ปู่ เชียร์อืม อืม
อันนี้คือเราเลือกตามความชอบจริง
เกิดมาซะยืดยาวเรามาพูดถึง

อาจจะหยิบบางประโยค

ที่ ที่อ่าเบรนดอนเจอร์เคยเล่าเอาไว้ในต้นฤดูกาล

ซึ่งจริงๆอะ ผม
แต่จริงคือคือผมมีความรู้สึกตั้งแต่
ต้นฤดูกาลมีความตังหงิดตังหงิดเกี่ยวเลสเตอร์อยู่แล้ว เออ อืม

ตอนถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณช่วงกลางเดือนตุลาก็คือกรกฎาเนี่ย
เออเลสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นหนึ่งในห้าทีมของลีกระดับท็อป

ซึ่งผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย
การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอะ มันหนักนะ
การที่คุณไม่เสริมทัพอันตรายนะ
อืม แล้วตัวคุณก็ออกไปหลายตัวนะ เออ
ใช่เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องประมาณนี้นะครับ

เอ่อการตกชั้นของเลสเตอร์เนี่ย อืม
ต้องบอกว่าเลสเตอร์มีสถานะของความเป็นอดีตแชมป์พรีเมอร์ลีกหนึ่งสมัยถ้วน

แล้วถามว่าในอดีตพรีเมอร์ลีกเนี่ยมันเคยมีทีมที่แบบเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกแล้วตกชั้นไหม

เออจะบอกว่าปกติก็ไม่ใช่แต่มันไม่ไม่แปลกตา
แล้วก็ ตกตอน ปีเก้าแปดเก้าเก้า ใช่ไหม อืมแล้วก็จบอืม

ผลงานของพวกเขาอะตั้งแต่เริ่มมาจากดิวิชั่นสองอะ มันค่อยมา
ขึ้นมา คือผมผมจำตัวเลขอันดับเป๊ะๆไม่ได้นะแต่คือแบบแตะสองแตะสี่แตะสามอะไรพวกเนี้ย
คือมีเป็นเป็นทีมกลุ่มบนมาตลอดจนกระทั่งปีเก้าสี่เก้าห้าที่ที่

แล้วก็แบบรอดแบบบุดหวิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ตามชื่อหนังสือเขาห้าพันต่อหนึ่ง
ใช่นั่นแหละก็มันทำให้มีความแตกต่างกันนิดนึงว่า อืม

เป็นการแบบขึ้นรถไฟเหาะแต่ว่าถ้าพูดอีกในมุมกลับก็คือ
สองประตูหนึ่งแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะอยู่รอดบนลีกสูงสุด

แต่นั่นแหละผมว่าผมก็เลยในมุมผมก็คือ
ส่วนซันตันไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าผมเห็นทรงอยู่แล้วว่าไม่รอด
โอ้แต่แปลกมากแปลกมาก คือ
แล้วแบบไปดึง เอ่อ ผมจำผมลืมชื่อด้วยเนี่ย

นะถ้าเทียบกับทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก
อย่างน้อยหนึ่งคนออกจากทีมเสมอ
เบนชิเวลอีกห้าสิบล้านปอนด์เนอะ

แล้วพอฤดูการที่มันต้องพักหนีโควิดไปใช่ไหมแล้วกลับมาเตะใหม่ทำให้โมเมนตัมมันเปลี่ยน

ที่สองก็คือว่า พอมันเกิดโควิดเนี่ยครับมันทำให้บรรดาสโมสรต่างๆเนี่ย
เริ่มที่จะ รัดเข็มขัดการซื้อตัวนักเตะ

เพราะเขาวางเอาไว้แล้วว่าตีละมองเนี่ยน่าจะได้อย่างน้อยหกสิบล้านปอนด์
พอทีเนี้ยพอมันเกิดโควิดปุ๊บมันทำให้แต่ละทีมอะแทบจะไม่มีการซื้อตัวนักเตะที่แพง มากๆใช่ ไหมครับอ่าอ่าอ่าอ่า
ก็แล้วตอนที่ช่วงที่มันมีโควิดในช่วงประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย

การที่นักเตะเหลือสัญญาสองปีนั้นหมายความว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมาก

นักเตะที่พอจะ เป็นที่สนใจของหลายทีม
สุดท้ายแล้วทีมที่สนใจเขาแค่สนใจแค่ยืมตัวไม่ใช่ซื้อขาด
นั่นจึงทำให้ แผนในการที่จะขายนักเตะแต่ละคนออกในแต่ในแต่ละฤดูกาลอะมันมันมันเฟลไป
แล้วก็ พอเข้ามาในช่วงนักเตะขาเข้าเหมือนที่ผมบอกไปก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขาซื้อพัสสันดาก้ามาก็สุดท้ายก็ยิงประตูไปได้ไม่เยอะ

แต่ราคาสิบเจ็ดล้านปอนด์ก็แพงนะ
แล้วแบบพอจะพอต้องปล่อยก็ไม่มีใครซื้อราคานี้ด้วย
แล้วพอมาฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ยครับ
คือ อันนี้ที่ผมจะเล่าก็คือว่า
ในช่วง ต้นฤดูกาลเลยครับ

แล้วก็สร้างโอกาสที่จะพาตัวเองไปเป็นทีมในระดับฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่ง
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้
ก็ส่งผลร้ายต่อทีมในระยะยาว เหมือนกัน นะครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ที่น่าสนใจอันนี้ก็อยากให้กลับไปย้อนฟังเหมือนกัน
ตรงที่ว่าเขาไม่ได้พูดเป๊ะนะ
แต่เขาแบบพูดอ้อมๆว่า ตอนเนี้ยเขาทำทีมในสภาพที่แบบ ในแบบ
มีแค่เนี้ยทรัพยากรมันมีแค่เนี้ย
ถ้าหากเจ้าของทีมหรือผู้มีอำนาจเนี่ย เห็นว่ามันไม่ดี

ด้วยความที่รู้สึกไม่พอใจสโมสร
คือเขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ครับก็คือ
สโมสรมีทรัพยากรให้แค่นี้เขาก็ทำทีมได้แค่นี้ อืม
ถ้าผลงานไม่ดีก็ปลดไปเลย
แล้วก็มีเรื่องของการปรับปรุงสนามเรื่องของการสร้างสนามซ้อมแห่งใหม่ซึ่ง ถ้าตามข่าวตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ สำหรับสำหรับผมนะ
ต่อมาครับเป็นเรื่องของการจัดการภายในทีมอันนี้ผมว่าเป็นทีมเป็นปัญหาของทีมบริหารอีกแล้ว อืม
เก็บไม่มีทางที่จะได้แต้มเท่าไหร่อะเออ เพราะไม่ได้กินชีสอะ
ไม่ได้ clean sheet ด้วยแล้วก็เผลอบางเกมแบบเสียประตูเยอะมากด้วย
แล้วปัญหาอีกต่อมาก็คือเรื่องของนักเตะตัวหลักเดิม
ก็ แก่แล้วก็ไม่ได้เฉียบคมใช่ไหมครับ แก่แล้ว

สิ้นสุดฤดูกาลนี้เหมือนกันก็คือคักล่าโซยุนชู อืม
สองคนนี้ตั้งแต่ตลาดซื้อขายหน้าร้อน
ไม่ว่าจะได้ราคาอะไรเขาทำมันก็ต้องควรขายแล้วหรือเปล่า
แล้วพอมาถึงหน้าหนาวปุ๊บก็ไม่ขายอีก
เออ ซึ่งจุดเนี้ยผมว่าผมเคยพูดในในในจับยามสามแต้มมั้งที่ผมบอกว่าการที่แบบคุณคุณปล่อยนักเตะที่แบบสัญญาใกล้หมดอะ
ให้อยู่กับทีมมันจะสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีกับทีม
เหมือนที่ผมบอกไปก็คือตัวของตีเลมองกับโซยุนชูก็เป็นฟรีเอเย่นแล้ว อืม
เฉยเลยอะระดับนี้ ใช่คือ คือผมว่ามันต้องปล่อยตั้งแต่ปล่อยให้เร็วกว่านี้
คือโอเคมันอาจจะได้เงินไม่เยอะแต่มันก็ต้องปล่อยแล้วอะ อืม
แล้วพอตกชั้นปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมทีมก็ไม่สามารถที่จะได้เงินจากนักเตะสองคนนี้ได้
มันก็ส่งผลกระทบ ต่อผลต่อโอกาสในการเลื่อนชั้นกลับมาในฤดูกาลหน้า เหมือนกัน นะครับอืม
เพราะว่าสำคัญเลยก็คือ พรีเมียร์ลีกอะมันเป็นฟุตบอลลีกฟุตบอลที่ตอนเนี้ยโหดที่สุด อืม โหดมาก
มันคือเมื่อกี้ที่เขาพูดกันว่าเป็นซุปเปอร์ลีกแล้ว ใช่ใช่เออมัน คือซุปเปอร์ลีกแล้ว
แล้วการที่แบบคุณเสริมทัพเพียงแค่นิดเดียวในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนแล้วก็แบบหน้าหนาวก็ไปซื้อตัวที่แบบไม่ได้ไม่ได้พลิกเกมอะไรให้กับ กับทีมได้มากนักเนี่ย อืม
มันแปลว่าคุณอะกำลังยืนอยู่ที่จุดจุดหยุดนิ่งอะ แต่ในในขณะที่ทีมอื่นเขากำลังวิ่งก้าวกระโดดอะ อืม
เออ นั่นแหละผมผมเลยมองว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ ทีมผู้บริหารเลสเตอร์ประเมินพรีเมียร์ลีกต่ำเกินไป อืมอืมอืม
อ้าวเคยได้แชมป์มาแล้วไงเลยประเมินต่ำเงี้ยหรอ ก็เป็นไปได้นะ เออ นะครับ
เออเรื่องสุดท้ายที่ผมว่าเป็นปัญหาเหมือนกันก็คือ การปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์ช้า เกินไป นะครับ ครับ อืม อืม
อันนี้ผมไปไปเอาสแตทมาก็คือว่า สถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเลสเตอร์อยู่ในโซนตกชั้นตั้งแต่เกมที่สามของฤดูกาล
อืม นะครับไปจนถึงเกมที่สิบสี่ ก่อนที่จะทำผลงานได้ดีขึ้นใน ช่วง เกมที่ยี่สิบสาม อืม อืม
โดยอยู่ที่อันดับสิบสาม อ่าในช่วงนั้นนะครับ นั่นคือดีที่สุดแล้วนะ
แต่หลังจากนั้นผลงานของเลสเตอร์ก็ดิ่งลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนจนเอ่อ
ขึ้นมาหายใจได้บ้างในเกมที่สามสิบสองถึงสามสิบสี่ในช่วงที่ปลดเบนโรเจอร์แล้วเอาดีนสมิธมาคุมทีม
คำถามก็คือว่า ในเมื่อเลสเตอร์ทำผลงานไม่ดีมาทั้งซีซั่น
แต่กว่าที่ เลสเตอร์จะปลดบีรอสออกจากทีมเนี่ย
ก็คือเกมที่ยี่สิบเก้าของฤดูกาล ในเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซ อืม กว่าจะปลด
ใช่มันปลดช้ามากนะผมว่าเราเคยคุยเรื่องนี้มั้งในจับยามสามแต้มตอนที่
อี พี หนีตกชั้นอะ ผมก็บอกว่า จริงๆอย่างหลายๆทีมมันก็ปลดชั้นอืม
ปลดนักปลดโค้ชช้ามากอะไรเงี้ยแล้ว คืออย่างเชลซีก็ปลด อืม
แกมพอตเตอร์ช้าเหมือนกัน เออหรือลีดยูไนเต็ดก็ปลด
ช้าเหมือนกันที่จะไปเอาแซมอาราไดซ์อย่างเงี้ย เออ มันก็เลยส่งผลว่า อ่า
อ้าวแล้วจริงๆแล้วทำไม จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังไม่มีคำตอบว่า
ทำไมเลสเตอร์ถึงปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์ช้ามาก ช้าเกินไป เพราะทั้ง ที่เหมือนที่ผมบอกไปคือตอนต้นก็คือทั้งทั้งที่เจ้า ตัวบอกไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่า อืม อืม
ถ้าผลงานมันไม่ดีอะก็ปลดเขาออก ทิ้งออกจากออกจากทีมไปเลย เออ อืม อ่า
สุดท้ายก็ไปเอาเจอหลาดมาหนีตกชั้นแล้วก็รอดใช่ไหมครับ อืม
ทั้งที่มันยังมีตัวเลือกอื่นที่มีประสบการณ์ในการ การหนีตกชั้นได้ดีกว่า

อืมแล้วก็ตั้งแต่เปลี่ยนกลุ่มทุนมาเป็นกลุ่ม
ขึ้นไปเล่นอยู่เลขตัวเดียวมาตลอดแล้วก็ เอ่อมีสตาร์อยู่ในทีมมี
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหนึ่งทีมที่ เออว่ะ ไม่ควรตกชั้น ด้วยประการทั้งปวง อืมแต่เอาเข้า
จริงแล้วผมว่าฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามมันไม่มีทีมที่ดีเกินกว่าจะตกชั้นไง
นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งผมยังใช้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเศร้าของผมแล้วกัน
เพราะว่าผมค่อนข้างจะ คือถ้านอกจากลิเวอร์พูลก็จะเชียร์เลสเตอร์นี่แหละ
แล้วก็รู้สึกว่า เออมันไม่น่ามันไม่ได้อะไรหรอกมันไม่น่าตกชั้น
นะครับก็ ก็เป็นกำลังใจให้แฟนเลสเตอร์ นะในไทยน่าจะเยอะ
ก็น่าจะคล้ายผมก็คือเป็นอีกหนึ่งทีมเชียร์
จริงรวมถึงแฟนพี่บอยด้วยซาวแธมป์ตันรวมถึงลีส ที่แบบ ไม่น่าตกอะ
ถ้าอย่างซาแธมป์ตันผมผมคาดหวังไว้แล้วว่าตก
ว่าตั้งแต่ ปลดลาพาเซนดูเทอร์ผมว่า ตกแน่ๆ ไม่ไม่น่ารอดไม่น่ารอดอืมอ่า มันมัน อืม
นะครับแล้วก็ยินดีจริงก็เมื่อที่บอกว่าอยากให้ตกก็คือแฟนเอเวอร์ตัน
แต่แค่ ถ้าต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากได้ความแปลกใหม่

คือคืออันนี้ไม่ได้แซว

อันนี้แฟนลิเวอร์พูลมึงจะรอดได้ไงวะ

ก็ชนะแปดเกมรวดอะไรเงี้ยมายังไงก็ไม่รู้ คืออะแล้วเมื่อกี้ดูเชลซี ยังไม่กลับมาแบบปก อยู่ๆก็
ติเลย ใช่ ต่อให้เปลี่ยนเป็นแฟรงค์ลัมพาร์ด ต่อให้เปลี่ยนเป็นใครก็ไม่รอด

ผมว่าถ้าถ้าบ่อนอังกฤษอะ

ให้ทายอันดับเชลซีว่าจะเลขสองตัวไหมอะผมว่า ก็กินก็กินเรียบอะ
ไม่มีใครคิดหรอกว่าเชลซีมันจะล่วงไปได้ถึงขนาดนี้มันจะแบบ
แต่นอกนั้นมันแบบมีความเออแบบผีเข้าผีออกอยู่เยอะ
โรคจิตอะ เออ

ซะหน่อยว่าที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย
โควิดเนี่ยมันทำให้สถานะในการที่ต้องแผนในการปล่อยนักเตะปีละหนึ่งคนอะ มันมันคลาดเคลื่อนไป อืม อืม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือ เอ่อการรัดเข็มขัดที่แน่น เกินไป นะครับ อ่า อ่า
ประกอบกับการซื้อเตะที่ผิดพลาดไม่ไม่เข้าเป้าในช่วงฤดูกาลสองปีหลังนะครับ
ไม่ใช่เรียกว่าช้าเกินไปเรียกว่าไม่ทำเลยแล้วกัน
เพราะว่าอันนี้ก็คือมองในมุมที่
มองในฐานะคนนอกแล้วกันใช้คำว่าคนนอกเลยก็ได้เนาะ นะครับ
อะ อี พี นี้ก็พูดถึงจิ้งจอกสยาม ไปแล้วนะครับแล้วก็จบฤดูกาลไปเรียบร้อย ครับ
ณวันที่เราอัดเนี่ย ยังเหลืออีกนิดหน่อยก็คือ ยังเหลือนิดหน่อย

หรือว่าหรือว่าหรือว่าฟอร์มแย่ไปเลย

โอ้โหปีที่แล้วลูก้าโมดิชนะครับ

อันนี้ผมแกล้งลืมไม่เนียนเหรอ ไม่เนียนไม่เนียน

นะครับก็เออถ้าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนี้

เสาร์นี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมประกาศตัวอย่างชัดเจนว่า

ไม่ใช่เสาร์นี้เชียร์ยูไนเต็ด

เนี่ยผมผมคิดว่าอันนี้อันนี้พูดเล่นนะ

คือระหว่างที่เราอัดเนี่ยมันมีข่าวว่าทาง

เขาอาจจะไม่ได้แชมป์ซีซั่นนี้แล้วเป็นลุ้นซีซั่นหน้า
ไม่ต้องลุ้นเอาซีซั่นนี้ก่อนไอ้ซีซั่นหน้าค่อยว่ากัน

ฤดูการนี้ยังไงแล้วก็มาลุ้นว่าตลาดนักเตะจะเป็นยังไง
ผมว่าก็น่าสนใจปีนี้ดูแล้วยังไง
ทีมใหญ่ต้องเสริมกันแบบบ้าคลั่ง
โดยเฉพาะทีมเหล่านี้ ไม่พอ
ก็อาจจะแบบถ่ายออกไปเพื่อเอาขากองหลังหน้าใหม่มา

มันก็แบบเป็นเป็นอาจจะไม่ไม่ถึงขั้นต้องซื้อแบบตัวจริงตัวจริงแล้วไง

แต่ก็ยังดีที่สามคนนี้มันยังอยู่ด้วยกันแล้ว

ไอ้คราวที่แล้วคือเพิ่งซื้อมาก็รวมๆกันแล้วก็ ลงลงไปใช่
ตรงกลางไม่รู้ใครกักโปหรือนูนเยสทางขวาซาร่าอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อมีโชต้าด้วยอีก ไม่รู้จะวนยังไงเหมือนกันอะ มีโชต้า
จริงข้างหน้าไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลเรื่องเรื่องตัวผู้เล่น

ก็พอแต่ตรงกลางเนี่ยโอ้ซื้อกันยับเลยนะ
โอ้โห แต่ผมว่าอันนี้ผมพูด โอ้โห
ตัวนักเตะที่อายุน้อยกว่านี้แล้วก็ราคาถูกกว่านี้

เดี๋ยวผมค่อยขูดตัวเองแล้วกัน
เผื่อเลขขึ้นได้ซื้อหวยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้า
ช่วงนี้ยังไม่มีสปอยเพราะยังเขียนการกันทำกันไม่ทัน
จริงมีครับมี สองคนที่ผมทำเสร็จไปแล้วอ่าฮะ
ก็ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะจะปล่อยหรือเปล่า
แล้ว พักฤดูการช่วงตลาดซื้อขายนักเตะจะเป็นยังไง
ก็มาลุ้นกันผมว่า เป็นเรื่องที่แฟนบอลหลายๆคนคง คงเขาเรียกอะไรหวังเหมือนพวกเรา
คอยจับตามองเหมือนพวกเราแหละนะครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกสนานในช่วงปิดฤดูกาล

ช่วงฤดูกาลก็การแย่งตัวกันการปาดหน้ากันซื้อก็เป็นเรื่องสนุกอีกอันนึง
ของทีมที่พวกเราเชียร์กัน

ก็ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมงโดยประมาณ
ก็ยังไงวันนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ Extra Time.
พอดแคสต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ